ในโลกโซเทียลตอนนี้นะคะกำลังถกกันอยู่เลยว่า
เรื่องนี้ใครผิดใครถูก รถแท็กซี่เขียวเหลืองค่ะ
เขาเหมือนกับว่าเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วก็เบรกกระทันหัน
มีรถจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งมาชนท้าย คนก็เลยบอกว่าผิดที่รถแท็กซี่
เบรกกระทันหันหรือผิดที่รถจักรยานยนต์คือขับมากระชั้นชิดเกินไป
ค่ะ แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ชนเนี่ยนะ
ข้ามตัวเนี่ยลอยข้ามไปแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
จะเห็นเลยว่ารถแท็กซี่สีเขียวเหลืองเขาเปลี่ยนเลนแล้วก็เบรกกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาด้านหลังเนี่ยชนท้ายทั้งคนทั้งรถกระเด็นไปอยู่อีกเลนนึงอะค่ะ
คนแชร์คลิปนี้กันเยอะเลยนะคะจาก เฟซบุ๊ก แล้วก็มีข้อความบอกว่า
เกือบซวยเพราะคนอื่นแท้ดีที่เบรกทันไม่งั้นคงนอนใต้ท้องรถ
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย ส่วนหนึ่งบอกว่าคนขับแท็กซี่แหละผิด
เพราะว่าลังเลในการขับเปลี่ยนเลนแล้วก็เบรกกระทันหัน
จนทำให้เกือบมีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต อีกมุมหนึ่งก็บอกว่า
ไม่ละมั้งรถจักรยานยนต์ผิดหรือเปล่าทำไมขี่ไปใกล้รถคันหน้าเกินไป
ทำไมไม่เว้นระยะห่าง ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยไปถามคุณโจ้
ที่เป็นเจ้าของคลิปนะคะคุณโจ้เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
ช่วงประมาณห้าโมงเย็นบนถนนพระรามสองขาออกมุ่งหน้าไปสมุทรสาครค่ะ
พอหลังเกิดเหตุตัวเองก็จอดรถลงไปให้ความช่วยเหลือคนขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะ
เขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักนะคะก็ขี่รถต่อไปได้
ส่วนรถแท็กซี่เขาก็จอดลงมาดูรถของตัวเองแล้วก็ขับออกไป
ไม่สนใจคู่กรณีต่างฝ่ายก็ต่างไม่สนใจกัน
ก็เลยไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไร
เขาก็เลยแหมฟาดเคราะห์มั้ง ปลายปีแบบนี้ ครับอืม
แต่มันอันตรายนะคะคืออยากจะให้เห็นเป็นอุทาหรณ์นะว่า
มันยังไงล่ะตกลง คันหน้าผิดหรือรถจักรยานยนต์ผิดครับ
หรือยังไงดีก็จะได้ป้องกันระวังเอาไว้ทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่รถเนี่ยไม่มาเร็ว

เนี่ยค่ะคือกระเด็นข้ามเลนไปอีกเลนหนึ่งเลยนะ คะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนน